เป็นเรื่องของความเชื่อก็คือเครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคล
มีหลากหลายที่มากเลยที่เรานำเสนอไปแต่ว่าวันนี้เราจะให้คุณผู้ชมดู
เครื่องรางที่ทำมาจากขนช้างเป็นยังไงไปดูค่ะ

น่าแปลกดีแล้วนี่ที่ตัดออกมาเป็นแบบเส้นเนี่ยนะคะ

ตัดแล้วเส้นขนมันใหญ่มากเนอะ หางชี้เลย

หางช้างสแตนอัพ
ไม่ใช่คนจะมาสแตนอัพได้ไง
ดูค่ะดูค่ะแปลกตามนะคุณนะ
หลายคนไม่ค่อยเห็นแหละนะเป็นพิธีการขอช้างตัดขนหางค่ะ
เพราะว่าอะไรคะจะนำขนหางไปทำแหวน
แหวนขนหางช้างค่ะน้องใบ
ตอง เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังได้ดีทีเดียวนะ เออเคยได้ยิน
พอตัดเสร็จแล้วยังไงต่อคะไม่ต้องเอาไปทำอะไรไม่ต้องเอาไปปลูกเสกอะไรเลย
เพราะขนหางช้างเนี่ยมีพลังความขลังอยู่ในตัวเองอยู่แล้วคุณ
เสร็จแล้วเขาก็จะเอานำมาถักเป็นแหวนเอามาถักพร้อมกับเป็นงาช้างก็ได้
งาช้างแหวนอะแหวนงาช้างแล้วก็เอาขนหางช้างมาถักพันต่อ
หรือจะเป็นแหวนขนหางช้างทั้งหมดเลยก็ได้นะคะซึ่งสรรพคุณเนี่ยนะคะก็คือเสริมบารมี
ทำให้ดูมีอำนาจเสริมเสน่ห์ปัดเป่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลอีกแล้ว
อีกแล้ว โอ้โหคุณชนะคุณใส่ได้ไหมเนี่ย
ถ้าผมใส่แล้วก็ผมต้องร้อนแน่เลย
แล้วคุณก็จะตามหาว่าเห็นของรักของข้าไหม

ไม่เป็นไรแต่ถ้าใส่แล้วอยากจะเสริมดวงชะตาหรือว่าเรื่องโชคลาภก็ได้
สวยงามเนอะใส่แบบนี้เก๋เลยเรียกได้ว่าเป็นของขลังเป็นเครื่องรางที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของการใช้ของขลังชนิดนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่ใช่การทำร้ายสัตว
บางคนบอกอุ๊ย ไปตัดขนหางช้าง มาเ ป็นการทำร้ายสัตว์หรือ เปล่า เออ เออใช่ไหม ทรมาน สัตว์หรือเปล่า เออ
ก็ไม่ใช่ก็คือเราไม่ได้ตัดมาทั้งหมด
ก็ตัดมานิดหน่อยแล้วก็บางทีขนมันมีการหลุดล่วงอยู่แล้ว
มีอายุของมันอยู่แล้วก็ตัดออกไป
นี่นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อด้วย
เห็นขั้นตอนกระบวนการทำแหละเนี่ยสวยงามเหมือนกันเนอะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความงามเรื่องของแฟชั่นก็ได้อีกแบบหนึ่ง
เอามีความเชื่อเรื่องพวกนี้ก็ลองสัญหากันดู